คุณผู้ชมคะวันนี้วงการบันเทิงของเราต้องสูญเสียศิลปินแห่งชาติอีกหนึ่งคนนะคะ
นั่นก็คือดอกดินกัญญมารค่ะ
ซึ่งเสียชีวิตลงด้วยโรคชราในวัย เก้าสิบสี่ ปี
วันนี้บันเทิงไทยรัฐของเรานะคะจะพาคุณผู้ชมไปร่วมย้อนตำนานของนักแสดงผู้กำกับ
และผู้สร้างภาพยนตร์รุ่นบุกเบิกในยุค ภาพยนตร์ สิบหก มิลลิเมตรขาว ดำ ไม่ใช่ คิด ด็อกอย่างนี้
ที่สามารถทำรายได้ทะลุหนึ่งล้านบาท
จึงเป็นที่มาเจ้าของประโยคเด็ดล้านแล้วจ้านั่นเองนะคะ
สำหรับดอกดินกัญญมารหรือธรรมรงกัญญมารมีชื่อเล่นว่าดิน
เนื่องจากว่าเป็นคนผิวดำชอบร้องลิเกและเพลงพื้นบ้านตั้งแต่อายุสิบเอ็ดขวบ
ได้ฝึกฝนและออกแสดงครั้งแรกกับคณะสวดคฤหัส
ก่อนเข้าสู่วงการจากการเล่นจำอวดร่วมกับอบบุญติด
ดอกดินเริ่มสร้างภาพยนตร์ สิบหก มิลลิเมตร ขาวดำชุดสามเกลอในปีพศ สองพัน
ร่วมกับล้อต๊อกและสมพงศ์พงมิตร
นอกจากนี้ดอกดินยังมีผลงานสร้างภาพยนตร์ในชื่อกัญญามารภาพยนตร์อีกมากมายนะคะ
ซึ่งมักจะเป็นภาพยนตร์บู๊ปนตลก
มีเอกลักษณ์ก็คือเมื่อภาพยนตร์เรื่องใดมีรายได้เกิน๑ล้านบาท
เขาจะทำป้ายโฆษณาขนาดใหญ่และประชาสัมพันธ์ด้วยประโยคว่า
ล้านแล้วจ้าทุกครั้งเลย
ซึ่งเรื่องที่ทำรายได้เกินหนึ่งล้านบาทมีทั้งหมดยี่สิบสี่เรื่องนะคะ
จากที่ทำมาทั้งหมดสามสิบสองเรื่อง

ใช่อาทินกน้อยเงินเงินเงินเฮงสองร้อยปีและปูจ๋าเป็นต้นนะคะ
โดยหนังเรื่องนกน้อยยังทำให้ดอกดินสามารถคว้ารางวัลตุ๊กตาทองครั้งที่เจ็ด
สาขานักแสดงประกอบชายยอดเยี่ยมมาครองได้อีกด้วยค่ะ

ฮะ เออ อื มอืม นะ
โดยเมื่อช่วงเวลาประมาณ สิบหก นาฬิกาที่ผ่านมานะคะ
ได้มีพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพที่วัดมกุฎกษัตยารามค่ะ
โดยเหล่าเพื่อนพ้องพี่น้องคนในวงการบันเทิงก็ต่างเดินทางมาร่วมแสดงความเสียใจเป็นจำนวนมากนะคะ

เพชราชวราชแอดสมบัติ
และตั๊กมายุราก็ต่างเผยความรู้สึกว่าผูกพันกับศิลปินแห่งชาติผู้ล่วงลับเป็นอย่างมากค่ะ

พี่เด่นเนี่ยสามารถที่จะสร้างสร้างชื่อเสียงให้ให้วงการเนี่ยมาก
เป็นคนขี้เก่งครับ

คดียังเป็นเด็กหนุ่มอยู่

เสียดายที่ไม่ได้มีโอกาสได้ได้กราบนดินครั้งสุดท้ายนะคะ

ขอให้ณดินไปสู่สวรรค์

แล้วทำให้ไทยอยู่ในวงการบันเทิง
ทราบซึ้งพี่ทราบซึ้งตลอดเวลา

จะมีพิธีสวดอภิษฐรรมนะคะ
ซึ่งก็จะมีพิธีสวดอภิษฐรรมเป็นเวลาเจ็ดวัน

ร่างไร้วิญญาณของอาจารย์ดอกดิน

เป็นเวลา๑๐๐วันนะคะคุณผู้ชม
ถือว่าเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่

หลังจากที่เคยสูญเสียศิลปินแห่งชาติ

ซึ่งคนในวงการบันเทิงเองก็ร่วมแสดงความเสียใจ

รวมไปถึงบันเทิงไทยรัฐของเราก็แสดงความเสียใจ
กับครอบครัวของคุณอาดอกดินมาในโอกาสนี้ด้วยนะคะ